กรณีสองพระมหาเผยแผ่พระพุทธศนาแบบขำขันนะคะ
คือทั้งสองรูปเนี่ยบอกว่าขำแต่คนนี้เขาบอกว่าไม่ขำค่ะ
คุณศรีสุวรรณจัญญานะคะบอกว่าเตรียมที่จะทำเรื่องร้องไปที่มหาเถรสมาคม
แล้วให้มหาเทราสมาคมส่งไปหนังสือไปที่สำนักพุทธ
ร้องเรียนให้สอบสวนเอาผิดพระมหาภัยวันและพระมหาสมปอง
กรณีไลฟ์สดเอาธรรมะมาสอนเป็นเรื่องตลกขบขัน
คุณศรีสุวรรณบอกว่าจะไม่ปล่อยให้พระพิสุสงฆ์อัดลัชชีย่ำยีพระพุทธศาสนา

ใช่นี่ไงเขาบอกว่าจะไม่ปล่อยให้พระพิสุอลัชชีย่ำยีพระพุทธศาสนา
ทำแบบนี้กับพระพุทธศาสนาเพราะ ไม่ใช่วัดปฏิบัติของพระสงฆ์
เอางี้พี่ศรีสุวรรณถ้าพี่ว่างนะ ประเทศนี้มีพระยิ่งกว่านี้
และด้านมืดกว่านี้เนี่ยเป็นมหาศาล พี่ร้องพอไหมเสียงพี่จะมีพลังขนาดนั้นไหม ค่ะ

นี่ก็เลยถามว่าหิวแสงหรือเปล่าเนี่ยมาเกาะเขาดังหรือเปล่าหิวแสงหรือเปล่า
แกบอกว่าอ๋อแกเป็นนักร้องร้องเรียนไม่ได้หิวแสง
ก็นักร้องประจำอยู่แล้วนะประจำอยู่แล้วก็เลยร้องกรณีนี้ด้วยนะคะ
บอกว่าขอให้สำนักพุทธเนี่ยพิจารณาลงโทษกลัวว่าเดี๋ยวพระพิสุสงฆ์รูปอื่นเนี่ย
หนึ่งจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างสองพระสองรูปก็คือพระมหาสมปองกับพระมหาภัยวันเนี่ย
อาจจะเกิดช่องทางหาผลประโยชน์มากกว่าหรือเปล่ากับการที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะ
การเอาหลักธรรมมา เผยแผ่ ในรูปของการ ใช้ถ้อยคำตลกโปกฮาเป็นที่ขบขันเนี่ยนะครับ
มันเป็นวัดปฏิบัติของพระสงฆ์หรือของภิกษุที่ไม่ไม่น่าจะเหมาะสมนะครับ
การมาทำในลักษณะที่ ตลกโปกฮาเนี่ยแน่นอนมันอาจจะทำให้ ผู้รับฟังเนี่ย
อาจจะคลายทุกข์ไปได้ในชั่วขณะหนึ่งนะครับ
แต่ไม่ได้สามารถที่จะรับถ้อยคำเหล่านั้นไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้
แต่สิ่งสำคัญก็คือเกรงว่าการ มาใช้ไลฟ์สดในสื่อสารเหล่านี้เนี่ย
จะเป็นการจะเป็นช่องทางหาผลประโยชน์ให้กับ ท่านทั้งสองมากกว่า
เพราะว่าหลังจากที่ท่านออกมาโพสต์ออกมาไลฟ์สดแล้วเนี่ยครับ
มาใช้ ช่องทางของท่าน
ในการร้ายเนี่ยในการโฆษณาแบรนด์สินค้าต่างๆ
และท่านก็ทวงถามว่าน่าจะมีการจ่ายค่าตอบแทน
ก็มีการโฟนอินสามท่าน
คุณศรีสุวรรณจัญญานั่นพระมหาภัยวันพระพยอมค่ะ
เมื่อวานนี้คุณเขมสอนก็ถามว่า
จะถอนเรื่องร้องเรียนหรือเปล่านะคะ

กระสุนที่ยิงออกไปแล้วเอากลับคืนมาไม่ได้
ร้องแล้วร้องเลย โอ้ เด็ดขาดฮะ ร้องแล้วร้องเลย นะคะ ร้องให้ตรวจสอบค่ะ
ส่วนพระมหาภัยวันเมื่อคืนก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะคะ
คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ถามว่าเออดราม่าแบบนี้ท่านรู้สึกยังไงนะคะท่านบอกว่าเอางี้นะผม อัตมา ไม่ใช่ไก่ไม่ใช่ไก่ก็ขันได้ ไม่ใช่ไก่ก็ขันได้คือ มีอารมณ์ขันได้นะ อืมอีกทีนึ ครับก็ทุกคนบน โลกใบนี้ทำได้แบบนี้แหละ อืม ใช่แกบอกว่ายิ่งตอนนี้คนเครียดกันหมดเดี๋ยวก็เส้นเลือดในสมองแตกตายเครียดจากโควิดเศรษฐกิจดังนั้นเนี่ย
ธรรมะที่ปลดปล่อยออกไปเนี่ยเผยแผ่ออกไปเนี่ยก็อยากให้เป็นธรรมะที่เข้าถึงง่ายอารมณ์ขัน แต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็จะขำให้น้อยลงลดระดับลง ครับ
เพิ่มดีกรีธรรมะให้เข้มข้นมากขึ้นกว่านี้นะคะ
พระมหาภัยวันยังฝากขอบคุณคุณศรีสุวรรณบอกว่า
หากวันไหนไลฟ์สาระล้วนๆอยากให้โยมศรีสุวรรณมาฟังด้วย
ถ้าโยมไม่ฟังเดี๋ยวอาตมาจะแท็กแท็กชื่อ อืม
เพราะเทศธรรมดาใครมันจะอยากฟัง ศรีสุวรรณต้องมาฟังแล้วกันนะโยม ใช่
ใช่คือคืออย่างนี้คือในในทัศนคติของพระมหาภัยวันเนี่ย
มองว่าธรรมะเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่ดี
เทศไปแต่ไม่มีคนฟังก็เท่ากับศูนย์

แต่เทศแบบนี้คนฟังเป็นแสนอย่างนี้
อย่างน้อยสาระที่มันผสมออกไปเนี่ย
มันก็เข้าไปอยู่ในก้นลึกหัวใจของคนบ้าง

คุณศรีสุวรรณบอกว่าถ้ามีโอกาสก็จะไปฟังแล้วกัน

โพสต์เอาไว้นี่ดังแล้วนะวันนี้ไม่ไลฟ์

แล้วก็มีไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของตัวเอง
หมดสภาพสภาพต้องพอพันเยอะด้วยนะดี
แล้วก็ฮ่าเอายังขำออก

เราไปสำรวจความคิดเห็นของเยาวรุ่นวัยรุ่นที่ขอนแก่น

คือการไลฟ์สดแสดงธรรมะของพระมหาทั้งสองรูปเนี่ย

เด็กตอบว่าก็ดี
การเรียนรู้ธรรมะแบบนี้เป็นการทำให้นักศึกษานักเรียน
หันมาสนใจธรรมะจากที่ไม่เคยสนใจมาก่อน
เพราะคำพูดที่ใช้สับแสงที่ใช้เนี่ย
มันทำให้มีจุดเชื่อมโยงเด็กก็สนใจอย่างเช่น
สภาพอย่างนี้จึ้งอย่างนี้
มันเป็นคำที่วัยรุ่นเขาใช้กันนะคะน้องก็เลยบอกว่า
ก็ดีนะทำให้ผมสนใจธรรมะแล้วก็ใกล้ชิดกับธรรมะมากขึ้นค่ะ
ในยุคนี้ครับแบบว่ามันก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราไปแล้ว
มันยิ่งเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้แบบเยาวชนอย่างเราอะครับ

หนูมองว่าก็ไม่ไม่มีความเสียหายอะไรนะคะ
เพราะว่าก็ดูเหมาะสมดีแล้วท่านก็ไม่ได้พูดแบบ
เหมือนทำให้ใครเดือดร้อนด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ นี่ไง
นี่เป็นทัศนะของของคนยุคใหม่
ไม่แปลกใจเพราะเด็กๆจะชอบแบบนี้ อ่า
วันไหนล่ะที่กรรมธิการเขาจะเชิญทั้งสองรูปไป
วันที่สิบ ค่ะ เดี๋ยวจะเชิญแน่นอน นะ